เรื่องของวัคซีนอปทก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตอนแรกเนี่ย
เหมือนไฟเขียวไฟเขียวให้สามารถซื้อใช้งบประมาณของพื้นที่ตัวเองเนี่ย
ซื้อวัคซีนฉีดให้กับประชาชนของตัวเองได้
พลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างนายกอบจของปฐุ
ธานีท่านก็บอกเลยมีงบพอมีงบเพียงพอในการจะซื้อเบื้องต้นเลย
คุยกับทางราชวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์จุฬาภรณ์คุยไว้เรียบร้อยแล้วซื้อเท่าไหร่ฮะ
ซื้อให้กับประชาชนครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของจังหวัดปฐุมธา
ปฐุมธานีเนี่ยมีประมาณสักหนึ่งล้านหนึ่งนะหนึ่งล้านหนึ่งหรือไม่ถึงหนึ่งล้านสองอะ
ซื้อสักครึ่งหนึ่งก่อน ครึ่งหนึ่งก็คือ ห้าแสนโดส ซื้อไปก่อนเลยนะฮะไป
ไปมาเนี่ยเหมือนโดนไฟเบรกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้เหมือนมีคำสั่งจากทางใหญ่กว่า
กว่าก็คือทางมหาไทยไม่ให้ซื้อแล้วแต่บิ๊กแจ๊ดบอกเออพูดไปก่อนแล้วกัน
แต่ทางอบจเนี่ยปฐุมธานีก็ยืนยันจะเดินหน้าซื้อต่อไปนะครับ
เดี๋ยวฟังจากท่านนายกแจ๊ดฮะ ภาวะเช่นนี้มันไม่ใช่ภาวะปกติ
เราจะเอาภาวะปกติกฎหมายในภาวะปกติเนี่ย เอามาใช้กับ ในภาวะสงครามขนาดนี้มันไม่ล้าหลังไปเหรอ มันไม่ตามหลังสงครามไวรัสเหรอทางกระทรวงมหาดไทยไม่ให้ก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้ตอบมาชัดเจนว่าไม่ให้ซื้อไม่ได้ ครับ ครับ
มันก็ได้จบ ผมก็ต้องหาวิธีการต่อไปว่าผมจะหาเงินจากไหน
ที่จะมาสนับสนุนซื้อวัคซีนที่ผมจองไว้แล้วตัวนี้
จากสถาบันเอามาฉีดคนปทุมให้ได้
ก็ยืนยันว่าจะหาทุกวิถีทาง
ในการซื้อวัคซีนมาฉีดให้กับประชาชน
ในพื้นที่ของปฐุมธานีต่ออย่างแน่นอน
ใช่พวกอปทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

ใช่ไหมคะบิ๊กแจ๊บอกว่าถ้าสมมุติว่า
ราชวิทยาลัยบอกมาว่าพันล้านนี่ผมพร้อมโอนเลยนะ
จ่ายได้เลย จ่ายได้เลยค่ะคุณผู้ชมเขาฉายาอะไรนะ
พี่คนนี้มีแต่ให้อะไรนะ บิ๊กแจ๊สเนี่ย อ่า
พี่ มีแต่ให้ ใช่ไหมคะ ใช่ อ่าคุณผู้ชมแต่บิ๊กแจ๊ส พี่คนนี้มีแต่ให้อะแหละอ่าใช่ อ่าพูดถึงอดีตนายกนะฮะ
ก่อนที่จะพี่มีแต่ให้เนี่ยถามพี่คนนี้ก่อนนะฮะ
อีกหนึ่งพี่ใหญ่แห่งบูรพาพยักษ์นะคะ
ปป๊อกค่ะพลเอกอนุพงศ์เผาจินดานะคะมท.

ระบุชัดบอกว่ากระทรวงมหาดไทยดิฉันไปช้านะคะ
กระทรวงมหาดไทยไม่ต้องมีการแก้ไขกฎระเบียบ
กรณีจะใช้เงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ในการจัดซื้อวัคซีนเพราะไม่มีกฎระเบียบที่ห้าม
แล้วทำไมอะทำไมถึงซื้อไม่ได้อะใช่ไหมคะ

เนี่ยแต่เขาบอกไม่มีกฎระเบียบแต่ก็ไม่ให้ซื้อให้ไปถามสบคก่อน

ถามว่าทำไมไม่มีกฎระเบียบแต่ทำไมซื้อไม่ได้
บิ๊กป๊อกบอกว่าเนื่องมาจากเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้นปีที่ผ่านมา
ผู้ตรวจการแผ่นดินเคยมีคำวินิจฉัย
ห้ามห้ามองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเอกชนจัดซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า เอง
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือระยะแรกต้องให้รัฐบาลดำเนินการ
ฉะนั้นบิ๊กป๊อกบอกว่าต้องไปดูว่าขณะนี้เนี่ย
พิจารณาก่อนว่าพ้นระยะแรกที่ผู้ตรวจการแผ่นดินมีคำวินิจฉัยไปหรือยัง
ถ้าเกิดว่าพ้นระยะแรกแล้วก็อาจจะมีการผ่อนปลนหรือว่าอาจจะมีมาตรการอื่นๆออกมาได้นะคะ
แล้วเขาบอกว่าถ้าปล่อยให้เอกชนหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซื้อวัคซีนโดยไม่มีแผน
จะทำให้เกิดความสับสนเพราะขณะนี้รัฐบาลส่วนกลางได้มีแผนกกระจายวัคซีน
เพื่อฉีดให้กับคนทั่วประเทศแล้วรวมทั้งทำให้เกิดการเหลื่อมล้ำ
อาจจะทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำเหลื่อมล้ำยังไงขยายความต่อนะคะ
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละแห่งเนี่ยมันใหญ่เล็กไม่เท่ากัน
เพราะฉะนั้นเรื่องของการจัดเก็บรายได้งบประมาณต่างก็ได้ไม่เท่ากัน
คือบางท้องที่อาจจะได้น้อยบางท้องที่อาจจะได้เยอะนะคะ ครับ
ที่สำคัญคุณผู้ชมเราก็ถามต่อว่าอ้าวแล้วจะมีทางออกยังไงได้บ้างนะคะ
บทหนึ่งค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่าเอาอย่างนี้
แนวทางที่ดีที่สุดคือต้องให้สบคเป็นผู้พิจารณาว่า
ถึงเวลาหรือยังที่จะให้เอกชนแล้วก็อปททั่วประเทศร่วมซื้อวัคซีนได้
แต่อย่างไรก็ตามนะคะวัคซีนโควิดสิบเก้าเป็นวัคซีนที่ถูกใช้ในภาวะฉุกเฉิน
เมื่อวานนี้นายกก็พูดเรื่องนี้ในการประชุมสภานะคะอภิปรายงบด้วยนะคะ
ทั้งนี้หากสบคมีแนวทางให้เอกชนแล้วก็อปทร่วมจัดซื้อวัคซีน
สบคจะต้องเป็นผู้ดำเนินการจัดให้เท่านั้น
อ้าวแปลว่าไงแปลว่าซื้อจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ไม่ได้เหรอคะ
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องรีบมีเวลาอีกวันหนึ่งวันนี้ขอนิมนต์เลยทั้งสองรูป
ลุงทั้งสองรูปเนี่ยไม่ต้องรับกิจนิมนต์ที่ไหนนะ
ท่านมาคุยกันจะไปคุยที่คลองหลอดมหาดไทย
หรือถ้าจะมาคุยที่ทำเนียบรัฐบวม อะไรนะฮะรัฐบาลก็ได้ รัฐบาล
คุยกันให้จบคุยให้จบและจบตรงนี้ว่าวัคซีนอบทซื้อได้ไหม
คุยให้จบเรื่องของห้าสถานประกอบการจะเปิดได้หรือไม่ได้
และพื้นที่อื่นในจังหวัดอื่นอีกเจ็ดสิบหกจังหวัดจะเอายังไงต่อ

เพราะเวลาเรานำเสนอข่าวไปแล้วเนี่ยบางคนมาต่อว่านะ
พี่ต้นพี่เบิร์ต รายงานคุณภาษาอะไร
ถ้าอย่างนั้นถ้าจะไปคุยกันที่ธรรมเนียบรัฐบาลเชิญคนนี้มาคุยด้วย

เนติบริกรครับอาจารย์วิศนุเครืองามจะได้ชัดนะฮะ
เพราะเขาแม่นกฎหมายท่านนี้อาจารย์วิศนุเนี่ย
คือเป็นการแตกประเด็นไป
อาจารย์วิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีชี้แจงบอกว่า

ไม่ใช่เพราะประเทศไทยห้ามนะ

คือวัคซีนตอนนี้มันเป็นเรื่องฉุกเฉินของโลกครับ
ต้องซื้อแบบรัฐต่อรัฐเท่านั้น
อย่างไรก็ตามตัวแทนจำหน่ายที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกราย

ไปซื้อจากราชวิทยาลัยจุฬาพร
แล้วใครก็ตามที่ทำอย่างราชวิทยาลัยจุฬาพร

มันก็จะมีปัญหาเรื่องที่เขาเปรียบเทียบกันว่า

วิธีการใช้เงินของของภาคราชการว่างั้นเถอะ
โดยเฉพาะกรณีของอปทเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ที่ทราบว่าจะซื้อจากราชวิทยาลัยจุฬาพร
เพราะมันมีระเบียบกระทรวงมหาดไทยอยู่
ฉะนั้นอบทเรื่องมันจะเยอะนิดนึง
อปทต้องติดต่อต้องคุยกับทางมหาดไทย

คือสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตง
เขาจะตรวจสอบว่าเป็นการใช้เงินผิดประเภท
ใช้เงินผิดประเภทดังนั้นอปทเนี่ยต้องทำให้เงินมันถูก
ประเภทเสียก่อนก็ทำยังไงอะ
ก็คือต้องให้มหาดไทยเนี่ยบอกว่า
สามารถซื้อวัคซีนได้นะไอ้งบประมาณของคุณเนี่ย
เพราะก่อนหน้านี้มันไม่มีการเขียนเปิดช่องเอาไว้
มันก็จะเป็นการใช้เงินผิดประเภทเดี๋ยวจะโดนฟ้องโดนร้องกันไป

อาจารย์ อปทหลายจังหวัด
อยากจะซื้อวัคซีนจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ย
แล้วจำนวนวัคซีนมันพอไหมอาจารย์

เท่าที่ดูตอนนี้มีอยู่ล้านโดสก็จะหมดอยู่แล้ว

เท่ากับว่าตอนผมไล่เรียงใหม่นะคุณคุณคุณเบิร์ตนะฮะ ครับ
บิ๊กแจ๊สอยากซื้อ มหาไทยไม่ให้ อ่า

รองวิศนุเครืองามก็บอกซื้อไม่ได้เดี๋ยวมันจะผิดในเรื่องของระเบียบ
ฟังลุงตู่ไหมยังมีเวลาไหมฮะ

ลุงตู่บอกว่าเรื่องแบบนี้ไม่ได้ติดปัญหาอะไรเลย

คุยกันไปคุยกันมาตอนนี้ฟังคนสุดท้ายเนี่ยน่าจะเข้าใจมากที่สุดฮะ

ในเรื่องของท้องถิ่นผมไม่มีปัญหาหรอกถ้าทำได้นะผมเป็นเรื่องงบประมาณท้องถิ่นเนี่ยนะ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือทุกท้องถิ่นเนี่ยมันมีเงินรายได้เท่ากันหรือเปล่า ใช่ไหม

แต่ว่าต้องรอสบคชุดใหญ่

ชุดใหญ่เคาะอีกทีว่าตกลงแล้วจะเป็นทิศทางไหน
วันนี้น่าจะมีผลออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ
ถามไหนก็ถามแล้วซิโนแวคก็ฉีดกันอยู่
และจะเริ่มแจกจ่ายให้กับประชาชนได้เมื่อไหร่ เจ็ด มิถุนายน
ไปอีกหกวันหลังจากนี้ฉีดให้กับประชาชนได้อย่างแน่นอน
ตั้งแต่ไอ้ห้าสถานประกอบการบอก

คุยให้จบก่อนแล้วค่อยออกมาให้ข้อมูล
คนเขาจะได้ดำเนินชีวิตได้ตามปกติ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยรัฐบาลมีแนวทางหรือทิศทางประการใดกันแน่นะฮะ
เป็นไงตกลงท่านผู้ชมงงหรือยัง

กับเรื่องของวัคซีนกับเรื่องของสถานประกอบการนะฮะ เออ อะ

ตอนนี้น่าจะมีสมาธิอยู่กับเรื่องงบประมาณ
ต้องทำ เรื่อง นี้ด้วย เรื่อง วัคซีนไม่รู้แบ่งใจมาคิด

ประเทศไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา
ลาวเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนา

แล้ววันนี้ไฟเซอร์หนึ่งแสนโดสกำลังจะมา
เขาอวดห้องแช่ไอ้ความไอ้แช่เย็นอุณหภูมิลบเจ็ดสิบองศา
อย่าไปยุเขาสิเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวเขาก็อวดบ้างหรอก